แต่อย่างใดนะครับซึ่งกิจกรรมด้านหลังของผมณตอนนี้ต้องบอกว่าณตอนนี้นั้นนายไบท์ชินวัฒน์จันกระจ่าง
หลักแล้วเป็นการโจมตีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
รวมถึงการปราศัยในหัวข้ออื่นและการดำเนินคดีกับแกนนำในมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้คุณผู้ชมครับมีการตั้งเวทีปลาใสเป็นรถเครื่องขยายเสียงอยู่บริเวณจุดนี้
พร้อมกับมีการเอานำรถดำน้ำขออภัยครับนำเรือดำน้ำจำลองมาตั้งให้กับประชาชนที่อยู่บริเวณนี้ได้พบเห็นกันด้วย
ผมอยากคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงเย็นที่ผ่านมา
โดยเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณบ่ายสามโมงเย็นที่ผ่านมา
กลุ่มผู้ชุมนุมนัดรวมตัวกันบริเวณด้านหน้าห้างอิมพิเรียนสำโรง
ซึ่งนำโดยกลุ่มสมุทรปาการและการชุมนุม
พร้อมด้วยนายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์
ที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีตามมาตรา๑๑๒
นำรถเครื่องขยายเสียงทำกิจกรรมปลาใสด้านหน้าห้าง
โดยในส่วนของผู้ชุมนุมที่จะเป็นเยาวชนนั้น
สตาฟมีการแจกแถบสีข้อมือ
ระบุอายุผู้ชุมนุมสีส้มกับสีชมพู
โดยสีชมพูอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี
ส่วนสีส้มคืออายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ทันทีที่ถึงกำหนดการมีการร่วมกันร้องเพลงชาติ
พร้อมกับชูสามนิ้วเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
หลังจากมีการเคารพทงชาติกันเกิดขึ้นในเวลาสิบแปดนาฬิกาตรง
คุณผู้ชมครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้ร่วมกันเดินขบวน
โดยใช้ถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าแยกบางนา
โดยมีระยะทางกว่าสามกิโลเมตรซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมในเวลา
ขออภัยครับกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นใช้เวลาในการเดินขบวนกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
จึงจะเดินทางมาถึงท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของกลุ่มอาชีวะสมุทรประการ
คอยดูแลความปลอดภัยและจัดระเบียบการจราจร
ตลอดการเดินขบวนและการชุมนุมด้วย
โดยมีกลุ่มมวลชนบางส่วนนั้นเดินทางมาคอยที่แยกบังนา
ซึ่งตลอดเส้นทางการเคลื่อนขบวน
มีประชาชนทั่วไปบางส่วนคอยยืนชูสามนิ้วให้กำลังใจ
พร้อมกับถ่ายรูปส่งเสียงเชียร์ตลอดสองฝากฝั่งถนนด้วย
โดยทันทีที่กลุ่มมวลชนมาถึงแยกบังนาคุณผู้ชมครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมได้ใช้พื้นที่บริเวณกลางแยกบางนา
โดยปิดแยกบางนาทั้งสี่ฝั่ง
ทำให้ถนนพื้นราบไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
พร้อมกับตั้งเวทีใหญ่อยู่ตรงแยกบางนา
และเวทีคู่ขนานอีกหนึ่งเวทีใกล้เคียงกับป้อมตำรวจ
เพื่อปลาใส่ให้กับมวลชนที่เข้ามารับฟัง
ปลาใสบนเรือเครื่องขยายเสียงจากหลากหลายกลุ่มในวันนี้นะครับ
มีทั้งกลุ่มนักเรียนอาชีวะกลุ่มแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
กลุ่มคนเสื้อแดงนายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์

โดยเนื้อหานั้นต่างเป็นการโจมตีการทำงานของนายกรัฐมนตรี

รวมถึงมีการปราศัยในการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองกับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
ซึ่งการชุมนุมในวันนี้แก่นนำบอกว่ามีไฮไลท์อยู่ที่การนำเอาสแตนดี้
ของผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งมีขนาดเท่ากับตัวจริงมาทำการเผาอยู่ที่นี่
เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วย
เหนือจากกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการปราศัยอยู่บริเวณแยกบางนาคุณผู้ชมครับ
โดยรอบนั้นยังมีการแสดงกิจกรรมหลากหลายของหลากหลายกลุ่มนะครับ
รวมถึงการเขียนป้ายข้อความเรียกร้องต่าง
ถึงความเหลื่อมล้ำในสังคมทั้งเรื่องเพศการศึกษาและการคุกคามในหลายรูปแบบ
มีการแต่งกายแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เช่นสวมหมวกไดโนเสาร์บ่งบอกถึงคนที่ไม่ยอมรับฟัง
และมีความคิดเหมือนเดิมเป็นไดโนเสาร์ที่ผ่านมาอีกด้วย
คุณผู้ชมครับณขณะนี้นายไบท์ชินวัฒน์จันกระจ่างนั้นยังคงปราศัยอยู่บนเวทีรถเครื่องขยายเสียงนะครับโดยมีการบอกกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับว่า เด็กของเขาที่เข้ามาร่วมชุมนุมนั้นอายุเพียง สิบห้าถึงสิบหก ปีเท่านั้น
ณตอนนี้มีการออกหมายเรียกตามมาตราหนึ่งหนึ่งหกซึ่งไม่มีผู้ชุมนุมที่เห็นต่างนั้น
ควรได้รับการดำเนินคดีตามมาตรานี้ด้วย
ในเวทีแห่งนี้จะมีการยุติการชุมนุมหลังจากเวลาประมาณสี่ทุ่มคุณผู้ชมครับ
ซึ่งแกนนำประกาศบอกนะครับว่าจะมีการเคลื่อนขบวนและมีการนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งวันพรุ่งนี้
ที่บริเวณราบที่หนึ่งเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกบางนาครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะคะก็ถ้ามีสถานการณ์อะไรคืบหน้าเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราของเราอยู่ที่ทุกจุดอยู่แล้ว ค่ะ